ข่าวที่ดิฉันจะเล่านี่ก็หลับในเหมือนกันแล้วก็กระบะเหมือนกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ไปดูหน่อยค่ะว่าตอนที่กระบะหลับในแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบะคันนี้
ค่ะ

โอ้ โอ้

โอ้ยเสียงเด็กร้องอะ โอ้โฮ เออ

แล้วเขาพยายามบังคับรถอยู่มาชนป้ายข้างทาง
แล้วก็กลับไปชนท้ายรถบรรทุกอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าประคองรถไม่อยู่แล้วไง

ซึ่งคุณผู้ชมสภาพของรถกระบะเนี่ย

คือเราก็คิดว่าน่าจะมากันแบบเป็นครอบครัวเนาะ

เพิ่งกลับมาจากช่วงปีใหม่ไงเพราะว่าเห็นข้าวของที่เอามาจากหลังรถ

คุณดูล้อออกมาหลุดมาแบบนี้นะคะ

ชาวโซเชียลเนี่ยก็มาคอมเมนต์โอ้ย

เพราะว่าท่านอาจจะมากับครอบครัว
คนที่รักกลัวว่ามันจะเกิดการสูญเสีย

หรือเปล่าก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนเขาหรือว่ายังไงบ้าง
แต่ว่าคนก็มาบอกนะตามที่ทางเพจเขาบอก